แต่ว่าเริ่มต้นติดตามเหตุการณ์นี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับ

มีเหตุแทงกันเสียชีวิตที่ห้องเช่าย่านสายไหมในกรุงเทพนี่แหละ

แต่ว่าเมื่อเช้าตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
นี่เป็นภาพที่เกิดเหตุเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา
นี่ฮะเมื่อคืนฝนตกในกรุงเทพนี่ฮะย่านสายไหมครับ

สอนอสายไหมไปตรวจสอบเหตุทะเลาะวิวาดกันแล้วก็แทงกันเสียชีวิตนะครับ
ผู้เสียชีวิตหนึ่งศพอยู่ในห้องเช่าสองชั้นในซอยประหลโยธินห้าสิบแปด
แยกยี่สิบแปดในเขตสายใหม่นะครับ
ห้องที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ชั้นล่างนะฮะเป็นห้องที่ไม่มีเลขที่
ผู้ตายชื่อนายสุพศเกรดโพแก้วชื่อเล่นชื่อตีอายุสี่สิบปีนะครับ
ถูกแทงเขาที่ชายโครงขวาหนึ่งแผลนะฮะ เสียชีวิตอยู่ที่กลางห้อง
ส่วนคนก่อเหตุคือนายปรีชา พรมรส ชื่อเล่นชื่อไนกี้อายุสามสิบห้าปี
หลังจากที่แทงในตีเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
กี้บอกว่าตอนทะเลาะกันเนี่ย
มีปากเสียงกันกับในตีนะจากนั้นในตีได้วิ่งหนีจาก
หอพักของตัวเองที่อยู่ซอยผลโยธินห้าสิบแปดแยกแปดมาที่
หอพักของเพื่อน ซึ่งหอพักที่เกิดเหตุเนี่ยคือซอยผนโยธินห้าสิบแปดแต่อยู่แยกยี่สิบแปด นะฮะ ค่ะ
ทีนี้วิ่งตามมานะครับวิ่งตามมาทันก็มาทะเลาะกันอีกรอบนึงที่ด้านหน้าหอพัก
จากนั้นในตีได้หนีเข้าไปในห้อง ในกี้ก็ตามเข้าไปอีกแล้วเกิดการชกต่อยกัน
ของเขาพอเห็นว่าเขาล้มลงนะฟุบลงไปก็เลยวิ่งไปขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
นี่ครับเมื่อคืนนี้นะครับเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
แต่ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจไปติดตามจับกลุ่มตัวมาได้แล้ว
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ท่านผู้ชมครับ จุดเกิดเหตุเป็นหอพักสองชั้นนะครับ
หอพักไม่มีชื่ออยู่ในซอยผลโยธินห้าสิบแปดแยกยี่สิบ
ซึ่งจากการสอบถามกับผู้ที่พักอาศัยอยู่ที่นี่เนี่ยบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อคืนประมาณเที่ยงคืนครึ่งนี่ฮะตรงนี้นะครับห้องที่เกิดเหตุอยู่ข้างล่าง
ตำรวจก็มากั้นบริเวณเอาไว้แล้ว ผู้ที่อยู่ในหอพักแห่งนี้บอกว่าตอนนั้นกำลังนอนหลับอยู่
แล้วได้ยินเสียงเหมือนกับมีผู้ชายสองคนทะเลาะกัน จากนั้นได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งคาดว่าจะเป็นคนที่ถูกแทงนะครับ
ร้องด้วยเสียงเจ็บปวดลักษณะส่งเสียงเหมือนกับโอดโอยเสียงดังนะฮะ
แล้วก็มีเสียงผู้ชายคนหนึ่ง เดินออกมาจากหอพัก พูดขึ้นว่าดื้อดีนัก พูดประมาณอย่างนี้นะฮะ
ด้วยอารมณ์โมโหนะครับดื้อดีนักแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปตอนนั้นคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรรุนแรง
เพราะว่าซอยแห่งนี้ชาวบ้านบอกว่าก็มีการทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับที่ทะเลาะวิวาดกัน
กระทั่งเวลาผ่านไปมีตำรวจกับกู้ภัยเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับ คนที่อยู่ที่นี่ก็เลยคิดว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
มารู้ตอนหลังว่าที่ทะเลาะกันเนี่ยถึงขั้นแทงกันเสียชีวิต พอไปดูศพก็เห็นว่าผู้เสียชีวิตไม่ใช่คนในหอพักแห่งนี้
แล้วมาทราบเรื่องทีหลังว่าเขามีเรื่องกันมาจากที่อื่นก่อนนะครับแล้วผู้ตายเนี่ยเขาก็เลยหนีมามาหาเพื่อนที่พักอยู่ที่นี่
ส่วนคนก่อเหตุก็ตามมาทำร้ายจนเสียชีวิต

พอได้ข้อมูลแบบนี้คุณจิรายุทธ์ก็เลยไปที่หอพักจุดเกิดเหตุนะครับ
ที่บอกว่าผู้ตายกับคนก่อเหตุเขาทะเลาะกันมาก่อนแล้วก็ถึงจะหนีมาตรงนี้เนี่ยนะฮะ
ซอยประหลโยธินห้าสิบแปดแยกแปดนะครับ
ตรงนี้ฮะ คนที่อยู่ในซอยเนี่ยบอกว่าในตีที่เสียชีวิตเขาทำงานเฝ้าหอพักในซอยนี้อยู่
ซอยผลโยธินห้าสิบแปดแยกแปดนะครับ
ในตีหรือว่านายสุพศ คนที่พักอาศัยอยู่แถวนี้บอกว่าเขาเป็นคนดีมีน้ำใจทำหน้าที่เฝ้าหอพัก
คนที่พักอาศัยอยู่คนไหนมีปัญหาเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าเสีย หรือว่าที่ห้องมีอะไรเสียหาย ในตีก็จะไปซ่อมให้ตลอดนะฮะ
ส่วนไนกี้นะครับหรือว่านายปรีชาผู้ต้องหาเนี่ยเขาเป็นคนพักอาศัยเป็นคนเช่าอยู่ที่นี่
จุดที่ในตีเขาเฝ้าหอพักนะในกี้เนี่ยเขาเช่าห้องพักอยู่ที่นี่ แล้วมักทำตัวเป็นนักเลงนี่นะฮะผู้ต้องหาคนนี้นะครับในกี้
คนแถวเนี้ยไม่ค่อยมีใครอยากจะมีเรื่องด้วยแต่ทั้งสองคนเนี่ยเขาก็รู้จักกันทั้งในตีทั้งในกี้
แต่ฝ่ายไนกี้เนี่ยจะชอบหาเรื่องในตีอยู่บ่อยครั้งเวลาที่โมโหไม่ได้ดังใจ หรือว่าไปเล่นพนันออนไลน์แล้วเสียเงิน ในตีเนี่ยจะต้อง ถูกรองรับอารมณ์อยู่เสมอ
มีครั้งหนึ่งนะครับคนที่พักอาศัยอยู่ในที่พักแห่งเดียวกับผู้ตายแล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่า เห็นในตีโดนทำร้ายจนบาดเจ็บ
ก็เลยบอกว่าเออก็กลับไปอยู่ที่บ้านของตัวเองดีไหม ไม่ต้องมาอยู่แล้วที่เนี่ยอยู่ไปก็ถูกไนกี้เนี่ยทำร้ายตลอด
วันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเผลอเนี่ยจะถึงขั้นเสียชีวิตนะครับแต่ว่าในตีตอนนั้นบอกว่าไปไม่ได้เพราะไม่มีเงินค่ารถเธอบอกว่าเดี๋ยวออกให้ ถ้าเป็นเครื่องบินก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวออกค่าตั๋วให้เดี๋ยวซื้อตั๋วเครื่องบินให้เลย
แต่ในตีบอกมาว่ายังกลับไม่ได้ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไร จนกระทั่งมาเกิดเหตุในกี้แทงในตีจนเสียชีวิต
ช่วยเต็มที่เลยค่าเครื่องหนูให้เองแต่ว่าให้ออกไปจากตรงนี้ให้ได้
งั้นหนูบอกว่าพี่ได้ตายกับตีนพี่วันหนึ่ง
แม่ก็โดนกระทืบก็อยู่แบบ
ข้าวบางทีข้าวไม่ได้กินอะหนูมาหนูก็ไม่ได้มาบ่อยนั้นเดือนนึงมาสักครั้งนึงแต่ว่าพี่ไม่ได้
กินข้าวสองวันแล้ว

ตำรวจเอกธนงสินมณีโชธภูมิกับการสอนอสายไหม
บอกว่าหลังเกิดเหตุผู้ต้องหาได้หลบหนีไปนะครับ
เช้าวันนี้ชุดสืบสวนไปติดตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
จากการสอบปากคำยอมรับสารภาพทั้งหมด
นี่ฮะแล้วก็เป็นภาพพาไปชี้จุดพาไปทำแผนนะครับ
โดยบอกว่าสาเหตุที่ทำไปเพราะว่ามีปัญหาทะเลาะกัน
แล้วเขาหนีมาก็เลยตามมาแทงเขาตรงนี้
ตอนนี้แจ้งข้อหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ
ส่วนทางผู้เสียชีวิตตอนนี้ยังรอญาติมารับศพอยู่นะครับ
ศพอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะฮะ